พิชชี่จะพาไปดูภาพน่ารัก
มุมรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในเกมไทยลีก

เกมระหว่างเมืองทองพบกับราชบุรีค่ะ หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดยยา
ดมตราโป๊ยเซียน หนึ่งนาทีมีเฮวันนี้ ไปดูภาพ

ชัดๆ จังหวะที่เป็นที่มาของคำว่า
แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
ในบิ๊กแมตช์ฟุตบอลไทยลีก
นัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกมเมืองทองยูไนเต็ดพบราชบุรี

ดีกรีหัวหอกทีมชาติไทย
เจอนักเตะเมืองโอ่งราชบุรี
เข้าข้างหลังแบบเต็มเหนียว
อย่างหวาดเสียวแบบนี้
ฉันเหมือนคนที่โดนเธอ แม่
เห็นแล้วหวาดเสียวจริงๆพ่อคุณ
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ
ฉันมีชีวิต
เจ้าเกมที่จะพามา

ดิกรีหัวหอกทีมชาติไทย
เจ้าเกมที่จะพามา